หน้าร้อนแบบนี้กิจกรรมที่น้องหนูนะครับ
เขาก็บางพื้นที่นิยมทำกัน

ออกไปไล่ล่าสิงสาราสัตว์
จับอะไรกระป๋อมเหรอ
กระป๋อม ไปจับกระป๋อม
ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่หลายคนนะตอนเด็กน่าจะเคยทำ
เดี๋ยวไปดูน้องหนูกลุ่มนี้ที่ตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา
นี่แหละครับเดินตามท้องถนนทุ่งนาแล้วก็ข้างทาง
ไปไล่ล่าเด้

มันก็คือกระป๋อมในภาษาอีสาน
สานบ้านเฮาเอิ่นกระป้อมนี่ล่ะ
โอ้เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็น
สิงสารสัตว์ที่ยอดฮิตมาก

ตอนนี้เด็กหงไม่ล่าแชมป์แล้ว
ลากกระป๋อมแทน ดูจะมีอนาคต คุณจะต้องโดนแน่ๆเลยอะวันนี้ดิฉันว่า
แซวเล่นตอนนี้เขากำลังลุ้นแชมป์อยู่อย่าไปพูดถึงเขา

เอาน้องหนูเขาก็นี่หลังจากเลิกเรียนนะครับ
ก็ใช้เวลามาไล่ล่าหากิ้งกาแบบนี้
วันหนึ่งนะหาได้ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ตัวเลยทีเดียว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

ก็ไปถามเด็กชายคนนี้น้องสมบัติเรืองชาญ
อายุสิบสองปีก็เล่าว่าผมมาหากิ้งกาแบบนี้มานานแล้วล่ะครับ

กิ้งก่านะครับมีวิธีในการจับเนี่ย
วิธีแรกนะครับก็คือใช้ไม้ไผ่ลำเล็กเนี่ย
ยาวสักประมาณ สองถึงสาม เมตร
แล้วก็นำเชือกทำเป็นบ่วงคล้อง
คล้องไว้คล้องคอเจ้าตัวกระป๋อมหรือกิ้งกานี่แหละนี่คือวิธีแรก
อีกวิธีหนึ่งโหดหน่อย ยังไง
อาจจะเป็นสำหรับคนที่
สายตาดีใช้หนังกะติ๊กครับ

แต่เขาบอกว่าวิธีนี้ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่

ขายไม่ได้ราคา จับแบบเนี้ยใช้บ่วงจับเนี่ยดีกว่า นั่นไงเห็นไหม ก็คือให้ให้มันยังไม่ตายอะใช่ไหม แบบนั้น
แล้วถ้าเอาไปขายเนี่ยมันราคาเป็นไงหนูแพงไหมล่ะครับ
เด็กเขาก็บอกว่าอ๋อราคาตัวเล็กเนี่ยตกตัวละห้าบาทครับ
ส่วนไซส์ใหญ่มีราคาตัวละ สิบห้าถึงสามสิบ บาท
แล้ววันหนึ่งจับได้สามสิบตัว
เออก็ขึ้นอยู่กับขนาดไงก็ จับตัวเล็กบ้าง้ ตัวใหญ่บ้างก็ว่ากันไป โอ
วันหนึ่งน้องหนูพวกนี้เขามีรายได้จากการขายกิ้งกาหรือกระป๋อมเนี่ยนะฮะ
วันละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ก็เก่งนะเด็กอายุสิบกว่าปีหาตังค์ได้วันละร้อยแบบนี้

ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่
แล้วนี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของน้องเขา
ที่เขาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะ
มาไล่ลากจับเจ้าตัวกระป๋อมแบบนี้คุณผู้ชมครับ
คือมันเป็นวิถีชีวิตของเด็กของคุณ

บางคนบอกว่าทรมานสัตว์หรือเปล่าอะไรแบบนี้
แต่ว่าคนสมัยก่อนเขาก็อยู่กับธรรมชาติ
ตัวเอง ถูกต้องอนาคตเติบโตไปก็หาดูแลตัวเองทำมาหากินได้สบาย

แต่เราเคยเห็นนะเวลาเขาทำ
เอาไปย่างใช่ไหมแล้วเขาก็สับ